ช่างเหล็กเมืองย่าโมเนี่ยโอ้โหคุ้มคลั่งฮะ
ปีนขึ้นไปอยู่บนหลังคาเลยนะครับทำไมรู้ไหมฮะ
เขาบอกเหตุผลบอกว่าโอ้โหนี่มีคนเนี่ย
ไล่ยิงเขามีนายจ้างไล่ยิงเขาอยู่หลายวันแล้ว
ถ้าไม่หนีขึ้นหลังคาเดี๋ยวโดนยิงคุณผู้ชมนี่
เป็นพาดหัวที่อยู่ข้างหลังนี้นะครับเอาไปดูจังหวะที่ตำรวจต้องไปเกลี้ยกล่อม
คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะหกชั่วโมง ตั้งแต่ฟ้าสว่างยันฟ้ามืดอะ
ตำรวจเกลี้ยกล่อมอยู่แบบนั้นไม่ลงมาสักทีนะครับค่ะ
เดี๋ยวขยับมาที่ล่ะ เดี๋ยวเราด้านล่าง ขยับ
ประสาน
สองศูนย์แล้วออกรถคันใดเผื่อมัน

รถกระเช้าต้องมาแล้วก็ลงมาได้
รถกระเช้าต้องยืดแขนไปช่วยฮะ
เพราะว่าเขาอยู่บนหลังคาแบบนี้หกชั่วโมง
และอย่างหลังคาก็ลาดชันด้วย

หลังจากที่มีชาวบ้านแจ้งตำรวจสพเมืองอุบลราชธานี
ว่าชายคุ้มคลั่งปีนหลังคาบ้านเอื้ออาทร
ในพื้นที่ตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองอุบลราชธานีนะครับ
ก็มาตรวจสอบก็ทราบว่าคนที่ปีนหลังคาอยู่เนี่ย
ก็คือนายสิทธิ์นะฮะอายุสี่สิบห้าปีนะครับ
เจ้าหน้าที่พยายามปีนหลังคาขึ้นไปเกลี้ยกล่อม
ปีหลังคาอยู่แบบนี้เกลี้ยกล่อมอยู่นานนะ
นายสิทธิ์ไม่ยอมพูดคุยด้วยเดินไปเดินมาอยู่บนหลังคา

ส่วนนี่ฝ้าที่เป็นรูโบขึ้นไปแบบนี้
เพราะนายสิทธิ์เป็นคนพังฝ้าขึ้นไป
พังฝ้าเสร็จก็ทุบทุบหลังคาให้เป็นรู

เจ้าหน้าที่ก็พยายามปีนขึ้นไปบนฝ้าเหมือนกัน
พยายามเกลี้ยกล่อมเขาผ่านฝ้านะ

ปีนไปด้านนอกด้วยแล้วก็ปีนขึ้นหลังคาเลย

นายสิทธิ์ก็ไม่ลงสักทีเกลี้ยกล่อมเท่าไหร่ก็ไม่ลงสักทีนะ
สุดท้ายมีกระเช้ามารับนะฮะ

พอลงมามีท่าทีตื่นกลัวนะครับ

บอกว่านายจ้างเนี่ยไล่ยิงผมไล่ยิงมาหลายวันแล้ว
ผมก็ต้องวิ่งหนีไม่รู้จะหนีไปไหนแล้ว
ผมก็เอาเลยทำลายฝ้าเลย
หลังคาเลยปีนขึ้นไปอยู่ข้างนอกนะฮะ
ถ้าไม่ขึ้นเนี่ยโอ้โหไม่งั้นนายจ้างเนี่ยตามมาฆ่า

กลัวนายจ้างดักอยู่ข้างล่างนะฮะ

สงบสติอารมณ์ที่สพเมืองอุบลราชธานีนะครับ
ก็ดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงต่อไป

นายจ้างเนี่ยจะฆ่าเขาจริงหรือเปล่านะครับ

คนงานเป็นช่างเหล็กที่ไซส์งานจังหวัดนครพนม
พอหมดงานก็มาพักอาศัยอยู่ที่อุบลราชธานีนี้
ก็ต้องสืบกันต่อว่านายจ้างที่ว่าเป็นนายจ้างที่ไหน

แล้วจะมาฆ่าเขาด้วยเหตุอะไรนะครับ